ปีใหม่มาถึงแล้ว และวันที่หนึ่งมกราคมนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของ ช่วงหยุดยาว ในช่วงเทศกาลปี ใหม่ เชื่อมต่อคริสต์มาส กันนะคะ แน่นอนหลายคนเตรียมตัวเดินทางกลับกันแล้วค่ะครับอา แป๊บ เดียว ครับ
คราวนี้แหละก็จะต้องดูแลตรวจสอบเรื่องของเส้นทางกันหน่อยนะ

ทางกระทรวงคมนาคมแล้วก็หน่วยงานในสังกัดเนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมในการรองรับกันละค่ะ
นายพีรพลถาวรสุภเจริญอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ประชาชนที่เดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่เนี่ยน่าจะทยอยเดินทางกลับสู่กรุงเทพช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคมนี้
กรมขนส่งทางบกก็เลยเตรียมความพร้อมค่ะ
เป็นการเตรียมความพร้อมรับคนกลับจากบ้าน
กำชับสำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งเลยนะคะ
ให้จัดเตรียมรถโดยสารแล้วก็รถเสริมให้เพียงพอกับความต้องการ

แล้วก็ให้ดำเนินการตามมาตรการตรวจเข้มข้นรถโดยสารสาธารณะ
พนักงานขับรถทุกคันให้มีความพร้อมในการให้บริการอย่างเต็มประสิทธิภาพ
พร้อมกันนี้มีการจัดส่งผู้ตรวจการขนส่งทางบก
เพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย
จนถึงการป้องกันการฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้โดยสาร
โดยจะบังคับใช้มาตรการทางกฎหมาย
การลงโทษเข้มข้นจริงจังอย่างทันที

เอาเปรียบประชาชน หรือกลุ่มมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสบนความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ
ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้เตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่กลับสู่กรุงเทพ
โดยมีการเพิ่มเที่ยวรถสายตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ ขบวนค่ะ
แบ่งเป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม ขบวนศิลาอาสน์กรุงเทพ
อุบลราชธานีกรุงเทพ อุดรธานีกรุงเทพ
ส่วนวันที่สองมกราคมจะเป็นอุบลราชธานีกรุงเทพ
ก็จะมั่นใจได้นะคะว่าน่าจะไม่มีประชาชนตกค้างแล้วล่ะปีนี้
ส่วนบริษัทขนส่งหรือบขศประเมินเหมือนกันค่ะว่า
เที่ยวขากลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม มกราคมเนี่ยจะมีผู้โดยสารใช้บริการมากกว่า สี่แสนสามหมื่น คน
จึงได้มีการจัดรถรวมทั้งหมด สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เที่ยว
คาดว่าประชาชนจะใช้บริการมากที่สุดในวันที่ สอง มกราคม
ประมาณสัก หนึ่งแสนหกหมื่น คนค่ะ
นายจิรศักดิ์เยาววัฒสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บขสบอกนะคะว่า
เที่ยวขาไปเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา
ก็พบว่าปริมาณผู้ใช้บริการนั้นน้อยลงอยู่ที่ร้อยละสิบค่ะ